น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของงานเลี้ยงที่บุรีรำเนี่ยนะครับ
ก็มีการเปิดให้สื่อมวลชนได้เข้าไปนะครับ
สอบถามแล้วก็มีการกินเลี้ยงกัน
มีสื่อมวลชนทั้งสายฟุตบอลสายกีฬาแล้วก็สายมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะครับ
คุณเนวินชิดชอบเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของธีราทรบุญมาทันนะครับ
ที่มีข่าวลงไปมากมายว่าค่าตัวเนี่ยซื้อกลับมาสามสิบล้านบาทสุดท้ายนี่ไม่ใช่นะครับ
ค่าตัวเนี่ยนะครับเพียงแค่สองแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับ
เมื่อวานครับบุรีรำมีการจัดงานขอบคุณสื่อมวลชน
ไฮไลท์ก็อยู่ที่การให้สัมภาษณ์ของคุณเนวินนี่แหละครับ
กับการดึงธีรทรบุญมาทันกลับมาร่วมทีมรอบสอง
บิ๊กเนก็บอกว่าใช้เงินครับ สองแสนดอลลาร์สหรัฐ
ก็เป็นเงินไทยเนี่ยหกล้านเจ็ดแสนบาท
แล้วก็ยืนยันว่าอุ้มเองจะไม่ทับตำแหน่งกับศาสลักหายประโคนนะครับ
และสวมเสื้อหมายเลขสองเบอร์เก่าที่เขาเคยใช้
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับสัญญาของธีราทรบอกชัดเจนครับ
แล้วก็รับค่าเหนื่อยเดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาท
ต่อเดือนถือว่าเป็นนักเตะไทยที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะสุดแล้วล่ะครับ
มันเป็นวิถีฟุตบอลนะครับ

ดีลของการย้ายของผู้เล่นเนี่ย
มัน ต้องเกิดขึ้นบน

ก็คือตัวสโมสรต้นสังกัด
สโมสรที่จะรับโอนแล้วก็ตัวเด็กด้วย
เงื่อนไขแล้วก็
ข้อตกลงความตั้งใจมันเป็นยังไง นะครับ

เพราะว่าระบบที่เรา
ที่มาสะเขาเข้ามาแล้วก็มาวางระบบใหม่

ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันเปิดเลขมาก็จะได้เห็น